มาเริ่มที่เรื่องของเหตุการณ์เพลิงไหม้กันก่อน
คุณผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดเหตุไฟไหม้ป่าบนเทือกเขาวงพระจันทร์ที่ลบบุรีนะครับ
ขณะที่มีนักท่องเที่ยวขึ้นไปกราบนามัศกาลศักระรอยพระพุทธบาทอยู่นะครับ
ซึ่งต้องใช้เวลานานกว่าห้าชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ครับ
ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ที่วัดเขาวงพระจันทร์ต้องแจ้งขอความช่วยเหลือนะครับ
ให้กำลังเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยพร้อมด้วยรถดับเพลิงจากอบตที่อยู่ใกล้เคียง
ให้ขึ้นเขาไปช่วยดับเพลิงที่กำลังห่มลุกไหม้ที่บริเวณป่าเทือกเขาวงพระจันทร์ครับ

ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่นะครับต้องช่วยกันทำแนวป้องกันไฟใช้เวลากว่าห้าชั่วโมงนะครับ

สำหรับเขาวงพระจันทร์แห่งนี้กำลังมีประเพณีประจำเดือนสามครับ

โดยงานก็เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมานะครับ
จนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์
ซึ่งชาวไทยเชื้อสายจีนนิยมขึ้นไปเที่ยวนะครับ
แล้วก็ไปกราบไหว้รอยพระพุทธบาทที่อยู่บนยอดเขานะครับ
สำหรับสาเหตุที่เกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้
อาจจะเกิดจากการที่ชาวบ้านเข้าไปหาของป่าประเภทหน่อไม้หรือว่าพึ่งป่า
แล้วก็ไปเกาะไฟแล้วก็ไม่ได้ดับนะครับ
ลุกลามขึ้นไปจนเกิดไฟป่าดังกล่าว
แม้ไม่ได้สร้างความเสียหายแก่ทรัพย์สินและไม่มีใครบาดเจ็บ
แต่ว่าการเกิดไฟป่าที่นี่ยังเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งนะครับ
แต่ว่าครั้งนี้ก็เกิดขึ้นในช่วงของที่มีประชาชนขึ้นไปท่องเที่ยวจำนวนมาก
ก็สร้างความตื่นตนกตกใจนะครับให้กับนักท่องเที่ยวที่เห็นเหตุการณ์ด้วยครับ